ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรียกว่าปะทะคารมกันอีกแล้วระหว่าง
วินเจ้าที่กับพี่แกรปไบท์ มันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันไปแล้ว
มันก็พูดยากเหมือนกัน จุดลงตัวไม่เจอ
แต่ว่าในฐานะผู้โดยสารเนี่ยคนทั่วไปเขาก็เอาที่สะดวกแหละ
สะดวกเรียกวินก็เรียกวินสะดวกเรียกแกรปไบท์ก็เรียกแกรปไบท์
แต่กรณีที่เกิดขึ้นนี้ผู้โดยสารที่เรียกแกรปไบท์เป็นคนตาบอด
แต่ต้องลงจากรถเพราะว่าพี่แกรปและพี่วินทะเลาะกัน

คุณเป็นป้ายเหลืองแท้คุณยังข้ามวินข้ามเขตมารับเลยเหรอผมถามหน่อยดิ ก็หากินผมก็หากินเหมือนกันรถในวินผมก็มีตั้งเจ็ดสิบคัน นะ เออรถรถในวินก็มีตั้งเจ็ดสิบคันผมถามพี่หน่อยดินะ สะใจยัง ก็หากินนะพี่เนาะ
ป้ายเหลืองอะข้ามวินข้ามเขตมารับเนี่ย สะใจไหม ใบขับขี่คุณสอบมาหรือเปล่า
ถ้าเป็นภาษาโซเชียลก็บอกบูลลี่กันขนาดนี้เลยนะ
คือต่อว่ากันแบบนี้ต่อหน้าผู้คนแล้วก็ยังมีผู้โดยสารนั่งอยู่อะค่ะ
คือพี่แก๊ปเขาก็ทำของเขาแต่พี่วินเขาก็ปกป้องสิทธิ์ของเขาแหละ
แต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือผู้โดยสาร

เออท้ายที่สุดก็ต้องลงจากรถนะคะ
เขาเอามาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
เจอวินเจ้าถิ่นรุมไล่เดือดพร้อมทั้งแจ้งว่า
เหตุเกิดขึ้นในซอยบุญอยู่ถนนดินแดง
ที่ตั้งสมาคมตาบอดแห่งประเทศไทย
เอาล่ะคลิปนี้แชร์ออกไปในเฟซบุ๊กนะคะ
นี่เลยแหมประกาศตัวโตบอกว่ามา

เพราะอย่างที่บอกในซอยนี้เป็นที่ตั้งสมาคมตาบอด

หรือจะมีแอปพลิเคชันมีฟังก์ชันที่คุณตาบอกเขาฟังเสียง
ได้เยอะแยะเลยนะแต่คือถ้านึกความเป็นจริงคนตาบอดเขาจะโบกวินได้ไหม
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะทีนี้อะพอมีเรื่องแบบนี้
มีการเรียกกันมาแล้วเขาก็มีการไลฟ์สด ใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
เพื่อเจรจาหาข้อตกลงระหว่างแกรปไบท์แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ในซอยนะคะ
ได้ข้อสรุปบอกว่าทางวินเจ้าถิ่นขอความร่วมมือไม่ให้กราฟไบค์เข้ามารับผู้โดยสารในซอย
ถ้าหากคนตาบอดต้องการใช้กราไบเนี่ยต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกมาปากซอยซะก่อนเท่านั้น
เนื่องจากว่าอะไรเขาให้เหตุผลว่ามันยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแกรปไบท์ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งทับเส้นทางของวินมอเตอร์ไซค์ในซอยที่เขาจดทะเบียนถูกต้องได้
งั้นแบบนี้คนตาบอดก็ต้องเสียเงินสองเด้งสองต่อ
คือต่อแรกวิ่งจากสมาคมคนตาบอดไปที่หน้าปากซอย

ผู้โดยสาร ความยากลำบาก ต้องบอกแหละว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้
มันส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารเอง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือรอเรื่องของกฎหมาย ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดบ่อยมาก
จะได้หาข้อยุติที่ลงตัวกันทุกฝ่ายนะคะ ครับ